อาจารย์ปอค่ะ อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิต

มาแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึง
เลขแห่งชัยชนะเลขพลังที่ทำให้เรามีความสามารถในการเสี่ยงโชคมากขึ้นนะ ครับ ค่ะ อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกลุ่มเลขนี้จะไปอิงกับ
จะเป็นกลุ่มเลขเดียวกันกับเลขของใจนักสู้ใจนักเลง ครับ
ใจที่ไม่ท้อ มีพลังแห่งการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลานะคะ
กลุ่มเลขนี้โชว์ขึ้นมาเลยค่ะ
นั่นก็จะเป็นกลุ่มที่เราคุ้นเคยอย่างเช่น สามเก้าเก้าสาม นะคะ
กลุ่มนี้นะคะ หกเก้าสาม สามเก้าหก ทำนองนี้

คือ สามเก้าเก้าสาม เนี่ยใครก็ส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเลขสำหรับนักกีฬานักแข่งนักต่อสู้ อ๋อ
ซึ่งจะไปช่วยในเรื่องของดวงด้วย
เนื่องจากเก้าก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
ก็เป็นพลังขับเคลื่อนในการต่อสู้นะคะ
แล้วก็เรามาดูในในกลุ่มนี้จะมี สามสิบหก สามสิบหก เนี่ย
ชัดเจนในเรื่องพลังแห่งความกระตือรือร้น
การเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่งอยู่แล้ว
ซึ่งจะดึงพลังต่างเข้ามาได้ดี
แล้วในเรื่อง หกเก้าเก้าหก เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้แน่ๆ
เนื่องจากเป็นเรื่องของเงินทองโกยทรัพย์
เงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กเข้ามาอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ

แล้วแล้วคือประเด็นก็คืออย่าลืมว่ามี
พอมีเก้าเนี่ยการเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะ

เลขเก้านี้จริงเป็นเลขที่คนไทยนั้นชื่นชอบอยู่แล้วด้วย

ล่ะจะบอกว่าเลขเสี่ยงโชคเนี่ยเหมาะกับทุกคนหรือเปล่า
ก็ถ้าใครอยากมีดวงด้านการเสี่ยงโชคก็เป็นเลขกลุ่มนี้นะคะ
แต่ว่าเป็นการเสี่ยงโชคที่ไม่ใช่ว่าเหมือนผีพนันนะ
เป็นการเสี่ยงโชคที่ว่าสนุกเล่น

เสี่ยงโชคเล็กน้อย
สนุกขำแต่อย่าไปงมงายกับมัน
ถ้าเกิดว่าเอาใจไปอยู่ที่มันมากจนเกินไปอันนี้ไม่ดี
ใช่แล้วก็สำหรับผู้ที่ใช้
เคยใช้เลขหงเลขมังกรที่เขาบอกว่า
มาโดยตรงกับการเสี่ยงโชคแล้วเนี่ย
ไม่เกิดประโยชน์ซื้อมาก็แพงแล้วแถมยังใช้ไปก็ไม่ไม่ถูกลอตเตอรี่สักทีเนี่ย
ก็ลองมาเป็นเลขกลุ่มนี้ย่อมลงมา
เพราะเนื่องจากเราไม่ได้เกิดมามีดวงการพนัน

แล้วก็สำหรับผู้ที่ธรรมชาติส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่
มีความอ่อนโยนมากๆ อ่อนหวานเกินไปใจ

ให้มีเลขนี้เข้ามาประกอบจะเสริมสร้างพลังความแข็งแกร่งค่ะ

ก็ลองใช้เลขนี้ดูเผื่อจะช่วยได้

หลายท่านเลยนะคะบอกแล้วนะคะว่าตอนนี้
ให้รีบส่งมาเพราะว่าเราจะดูให้ในช่วงแรกเลยนะคะ

เอาหมายเลขโทรศัพท์เลยเดี๋ยวเราขึ้นให้แล้วกันนะ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ห้าเก้าหก

อาชีพเลยนะคะ ทำอาหาร
ก็คือเหมือนน่าจะเป็นเชฟเป็นเชฟ

หมายเลขนี้พอจะใช้ได้ไหม
หมายเลขนี้ถ้ามองว่าเป็นมงคลหรือเปล่า

แล้วก็กล้อมแกล้มไปทางด้านการทำอาหารได้ด้วยนะคะ
อย่าง ห้าเก้า เนี่ยอาจจะเปิดมาดูนิ่งๆนิดนึง

จะเป็นเชฟที่อารมณ์เย็น
นี่ก็อย่างที่บอกเป็นเรื่องของการโกยทรัพย

หกเป็นเลขของศิลปะทำอาหารได้อยู่แล้วนะคะ

เก้าห้า ก็คืออย่างที่บอกว่าสงบ ห้าห้า มีขั้นตอนในการเตรียมงาน

นะคะ จะมีสาวๆมาสั่งอาหารเยอะมาก
โอ้โหวันนี้คือคุณสิทธิ์นะคะ

ได้ยินแบบนี้แล้วสบายใจใช้เลขนี้ต่อไปรับรองรุ่งแน่นอน

เบอร์นี้มีเลขเสียนะคะ อยู่ตรง สามสิบ และ ศูนย์สี่ นะคะ
เลขศูนย์ ใช่ สามสิบเนี่ยในเรื่องของความเจ็บป่วยอาจจะมีแล้วล่ะเรื่องการปวดไมเกรน
มีปัญหาลูกในตานะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ็บปวดลูกในตา
แล้วก็ศูนย์สี่เนี่ยจะมีเกี่ยวกับเรื่องช่องปากเยอะ
มีปัญหาอย่างเช่นร้อนในบ่อยหรือ หรือเหงือกหรือฟัน
เกี่ยวกับเรื่องของช่องปาก
แล้วก็แน่นอนแหละเบอร์นี้ถือว่าไม่มงคลเหตุหลักเลยก็คือมีเลขสี่สาม
เป็นเลขของการปากสร้างศัตรู โอ้ยก็เลยทำให้ขายอะไรก็ ลำบากหน่อยนึง ลำบาก
นะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็มีคือเสน่ห์ภายนอกเนี่ยเขามีแน่ๆ
เสน่ห์ความน่ารักน่าคุย แต่พอคนได้คุยแล้วเนี่ยบางทีเราเผลออารมณ์หลุดไปทางปากเราแรงไปหน่อย ค่ะ
แบบนี้ก็ควรจะต้องเปลี่ยนถูกไหม ควรจะต้องเปลี่ยนค่ะ
ก็ตัดเลขที่ไม่ดีออกนะคะ อย่างเช่น สาม
ถือว่าเป็นเลขร้ายในเบอร์มงคล
ก็ลองไปหาเบอร์ที่มันใช่ดูนะครับ

อีกสักเบอร์หนึ่งนะศึกษาดูนะค่ะ
คุณรักนรินนะคะทำธุรกิจค่ะ
หมายเลขเจ็ดสองหกหกเก้าสี่สองปังไหมคะรวยไหมคะ

สาเหตุนี้นะคะ เจ็ดสอง เนี่ยถ้ามี สอง กรณี
ถ้าทำธุรกิจจะเป็นเลขของการหมุนเงิน
ที่ไม่เคยได้เก็บเข้าแล้วก็ออกเลย
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำธุรกิจเนี่ยจะค่อนข้างเป็นหนี้เลยล่ะ
เหมือนกับว่าทำมาหากินมาเพื่อคนอื่น
ตัวเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ

อย่างสองหกเนี่ยมีเสน่ห์น่ารักเลยแหละ

อย่างหกหกเนี่ยก็เป็นเงินเข้าหกเก้า

คือเลขนี้เป็นพลังของเรื่องการเป็นหนี้สินอยู่แล้ว

คือเปิดมาไม่ดีอาจารย์แนะนำว่าเบอร์นี้ควรเปลี่ยน

ยนค่ะ ยิ่งเรื่องเงินเรื่องทองนี่สำคัญ

เพิ่มเติมอีกสักเบอร์หนึ่งได้ไหมคะ?

วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ